ผู้จัดงานก็คาดว่ายอดจองรถภายในงาน
จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คัน
มากกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับ

แล้วก็ครบกำหนดการถือครองรถยนต์คันแรก
ก็จะเน้นในแนวที่ใช้อุปกรณ์ทันสมัยมากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
รถกระบะกู้ภัยเป็นแนวคิดที่ค่ายนิสสัน
นำมาแปลงโฉมรถกระบะรุ่นนวราขับเคลื่อนสี่ล้อ
ทำให้มองเห็นได้จากระยะไกล
โปร่งล้อมีขนาดใหญ่ขึ้นล้อกว้าง
ตัวรถสูงกว่าเดิม ห้าสิบ มิลลิเมตร
พร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยชีวิตและโดรน
กลายเป็นรถกระบะสำหรับช่วยชีวิตในพื้นที่ที่ยากจะเข้าถึงค่ะ
ที่มีไฟหน้าทรงเหลี่ยมเข้าคู่กับกระจังหน้าและกันชนหน้า
เน้นเส้นสลักลายตัวถังที่ชัดเจน
ถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางไกล
กับสภาพถนนที่ขลุขระสมบุกสมบัน
สะท้อนแนวคิดการสร้างสรรค์รถยนต์แบบใหม่ในรูปแบบของไลฟ์สไตล์
ใช้แนวคิดผสมผสานระหว่างทรงของรถอเนกประสงค์
และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการแข่งขันแรลลี่
เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตในเมืองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นรถยนต์ต้นแบบหรือ concept car
นอกจากนี้ค่ายรถยนต์ สามสิบเจ็ด ค่ายยังนำรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มาเปิดตัว พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงาน
จะมีผู้เข้าชมงาน หนึ่งล้านห้าแสนคน
และมีเม็ดเงินสะพัดในงานกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
การจัดงานมอเตอร์เอ็กซ์โปในครั้งนี้นะคะ

ผู้จัดงานไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ

ที่เป็นสาวสวยสีสันภายในงาน
ปีนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิด
เพื่อเป็นการถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ
อวดหน้ากล้องดูงดงามตามแบบฉบับหญิงไทย
สวยสง่าแบบเรียบหรู
สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการยานยนต์

ที่ต้องหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน